ก็เป็นความคืบหน้าคดีที่ผู้ตัดสินเป็นประธานกรรมการฝ่ายเทคนิคของ
ทางด้านของส่วนวงการมวย
สวนลุมพินีที่ถูกทำร้ายร่างกายแล้วก็มีรปภถูกยิงเสียชีวิต
ตอนนี้จับหนึ่งในผู้ต้องหาที่ทำร้ายร่างกายได้แล้วนะคะ
จับได้คาด่านเลยด้วยเพราะว่ากำลังจะหนีออกนอกประเทศค่ะ นายจิรพันธ์โกยทรัพย์
อายุสามสิบหกปีเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญา
ถูกพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลบางเขนนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุค่ะ
หลังจากที่ถูกชุดสืบสวนจับได้บริเวณด่านผ่านแดนถาวร ช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ระหว่างกำลังพยายามหลบหนีออกนอกประเทศ
ซึ่งนายจิรพันธ์คนนี้ก็คือคนที่เอาไม้ไปดักตีศีรษะนายอุดมดีกระจ่าง
ประธานกรรมการฝ่ายเทคนิคของสนามมวยลุมพินีในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
ส่วนผู้ต้องหาที่ถูกออกหมาย จับอีก คนนึงที่มาด้วย กันเนี่ย คือนาย ยุทธนา คน นี้แหละคือคนที่ ขี่รถ จักรยานยนต์ และใช้ปืนยิงพนักงานรักษา ความ ปลอดภัย ที่เข้ามาช่วยนายอุดม จนเสีย ชีวิต เรามีหน้าที่จริงๆนะฮะ ตั้งแต่ทำการ จับกุมดำเนินคดีเที่ยงห้าสิบเอ็ดนาที ในขณะที่หลายปีแล้วเนี่ยเรารู้ว่าได้
ตอนนี้นายยุทธนาคนนี้กำลังหลบหนีอยู่นะคะ โดยการทำแผนประกอบคำรับสารภาพจุดแรกเนี่ยคือที่บริเวณร้านค้าหน้าสนามมวยลุมพินีที่นายจิรพันธ์ใช้ไม้ตีนายอุดม
ส่วนจุดที่สองก็คือบริเวณคูน้ำย่านรามอินทราที่ผู้ต้องหาเอาไม้มาทิ้งไว้ค่ะ นายจิรพันธ์รับสารภาพนะคะบอกว่าเอาไม้ไปตีนายอุดมจริงๆ
เพราะว่าไม่พอใจที่นายอุดมเนี่ยเป็นกรรมการตัดสินให้นักมวยที่เชียร์เป็นฝ่ายแพ้ทำให้เสียพนันเป็นเงินถึง สองหมื่น บาทด้วยกัน
ส่วนนายุทธนาที่เป็นผู้ใช้ปืนยิงพนักงานรักษาความปลอดภัยจนเสียชีวิตเนี่ยพอหลังจากก่อเหตุเสร็จก็แยกย้ายกันหลบหนีค่ะ
ไม่ได้ติดต่อกัน ด้านพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกเลยว่า
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานและขยายผลไปถึงตัวผู้ใช้ปืนยิงพนักงานรักษาความปลอดภัย
โดยจากการสืบสวนก็เชื่อนะคะว่าน่าจะมีผู้จ้างวานให้ก่อเหตุครั้งนี้เพราะว่าขัดผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดมากกว่านี้ได้ คาดว่าจะติดตามตัวคนร้ายอีกคนนึงมาดำเนินคดีได้ในเร็วๆนี้ค่ะ